หลังจากเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังได้โพสต์คลิปที่มีในทุนชาวจีนมาเช่าที่วัดในเมืองไทยที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็จัดทัวร์จีนให้มาลงที่นี่นะครับ
มีการขายพระเครื่องเครื่องลางของขลังต่างในราคาหลักหมื่น
ทำให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

พระเครื่องและวัตถุมงคลที่ถูกตั้งราคาตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเกือบหนึ่งแสนบาท
ถูกวางแสดงในตู้กระจกเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเลือกเช่าไปบูชา
ภายในอาคารชั้นเดียวในพื้นที่วัดเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกเพ่นนำภาพพร้อมเรื่องราว

แต่วันนี้ที่วัดยังเปิดให้ชาวบ้านเข้าไปทำบุญ

มีชาวบ้านเดินทางเข้าออกวัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ไม่มีรถบัตรและกรุ๊ปทัวร์จีนเข้ามา
เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แก้วยอมรับว่า
ทางวัดได้ทำสัญญากับเอกชนรายหนึ่ง

ในการก่อสร้างสำนักเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา

เข้ามาประกอบกิจกรรมภายในวัด
โดยเอกชนรายนี้ได้ก่อสร้างอาคารหนึ่งหลังภายในวัด
เพื่อนำกรุ๊ปทัวร์จีนเข้ามาประกอบกิจกรรมทางศาสนา
พร้อมทั้งมีการนิมนต์พระสงฆ์ภายในวัด
เพื่อไปให้พรพรมน้ำมนต์แก่นักท่องเที่ยว
และได้ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์เป็นรายเดือน
เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งรูป
จริงวัดก็คือรับนักท่องเที่ยวชาวจีนจริง

แต่ไอ้จัดฉากสร้างโบสถ์เนี่ย
ยืนยันว่าวัดมีโบสถ์หลังเดียว

เป็นโบสถ์จำลองเนี่ยนั่นคือสาราการประเรียน

วัตถุมงคลเนี่ยบริษัทเขาก็มาเช่าพื้นที่
เพื่อให้บูชาไม่ใช่ของวัด

ส่วนเขาบริหารจัดการภายในในวัด

ทำสัญญาคู่กับวัดชี้แจงว่า
เริ่มทำสัญญากับวัดมาประมาณสามเดือนแล้ว

ส่วนเรื่องที่มีคนจีนมายืนขายพระเครื่อง

ส่วนกรณีการเช่าพระเครื่องที่มีราคาสูง
ว่าขึ้นอยู่กับความศรัทธาของนักท่องเที่ยว
พระที่ให้มานั่งอยู่ด้านบนบนเนี่ย
ที่ตามคลิปอะไรที่ปรากฏเนี่ยคือทางวัดให้มานั่ง
หรือทางบริษัทว่าจ้างให้มานั่ง
เพื่อที่จะปะพรมน้ำมนต์หรืออะไรเนี่ยครับ

ถวายก็เหมือนกับว่าให้เป็น
ท่านท่านท่านมามา พรมน้ำมนต์ให้เราก็คือท่าน

มีอะไรต่างซื้ออยู่ซื้อยาอะไรเราก็ถวาย

สำนักพุทธศาสนาจังหวัดชนบุรียังมีข้อมูลว่า
พบอีกกว่า ยี่สิบ วัดในจังหวัดชนบุรี
ที่มีการเซ็นสัญญาเช่าในลักษณะเดียวกัน
เบื้องต้นยังไม่มีมาตรการควบคุมใดเกิดขึ้น

ปฏิบัติภายใต้กฎระเบียบของสำนักพุทธศาสนา
ณัฐประกันธีรรัฐศิริกุลถ่ายภาพ
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน